เมื่อคืนที่ผ่านมาใครได้ไปดูธรรมะรอบที่สองกันบ้างค่ะ
เป็นการฉายสองรอบติดต่อกัน
ภายในสองคืนทั้งศุกร์ทั้งเสาร์เลยนะคะ
แต่ว่ารอบเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นลักษณะขอบคุณ
ชื่อไลฟ์ก็คือช่วงเอ้ยอ้ายขอขอบคุณ
ชื่อไลฟ์หลายคนก็อยากติดตามแล้วเนี่ยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบางช่วงบางตอนค่ะ วันนี้เราหัวข้อนี้เลยนะฮะ ใดๆทั้งหมดคือวันนี้หัวข้อเลยคือ ช่วงเอื้อยอ้ายขอขอบคุณ อะไร ยุคน้องคือสภาพใช่ไหม คำนี้ฮิตเลย ยุคนี้คือยุคพี่คืออะไรรู้ไหม นิสัยนี ฮะสภาพ สภาพ คือนะฮะ อัน่ นี้คือประเด็นคือสภาพน้องคือไปเอามาจากที่คนคอมเมนต์เนาะ สภาพ
พจบไลฟ์สดเมื่อวานแทนที่จะจำวัดไปนั่งไถทวิตเตอร์ถึงตีสาม อาจารย์เคยมีประวัติเคยมีประวัติบาทหล่นไหม มีฮะ

บ้านอยู่แถวพันนกแล้วมันเป็นบ้านคนจีนอะ
อ่าแล้วยังไง คือฉันบ้านโอ้ยต้องไปทางนั้นอีกเหรอ
มันเก่ามากแล้วอะเดี๋ยวแม่ก็ว่าเอาซะหน่อยไหมล่ะ
โอเคฉันก็ซื้อส้มไปอะย่านคนจีน
อุ้ยได้ด้วย ได้พวกนี้ได้ โอเคฮะ นี่ได้หมดเลยแม่ได้
ฉันก็ซื้อรถส้มถุงมันขาด
ฉันใช้ถุงพลาสติกฉันลืมใช้ถุงผ้าที่เขารณรงค์

ด หยุดโดยที่ไม่มีอะไรกัน
แต่ทีนี้เนี่ยมันก็หล่นลงไป

ฉันก็ไปวิทน้ำออก ฉันลอง
เป็นนกจะเจอปลาก็เลยเป็นปลาวิทย์
เขาก็ถามว่าเจอส้มฉันไหมเห็นส้มแม่หรือเปล่า
มาที่วิทย์ออกเขาตอบเลยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้

โยงจากเรื่องบาทหล่น ไปถึงเรื่อง ค่ะ ส้มหยุด
ไปส้มหยุดแล้วก็ไปอ่า อ่าไปประวิตร ประวิตร
หมื่นคนมากกว่ารอบแรกก็คือรอบคืนวันศุกร์ประมาณ
แสนใช่ไหมคะ มากกว่านะคะแล้วนอกจากนี้นะคะ อันนั้นสองแสนกว่า
ไลฟ์นะความยาวสองชั่วโมงพระมหาภัยวันส่วนใหญ่เป็นการตอบคอมเมนต์
แล้วหลายคนบอกว่าอุ้ยมีอะไรแปลกใหม่มีการกดกระดิ่งด้วย
เหมือนขายของเลย เขาบอกมีคนส่งมาให้ไง
ใช่มีคนส่งมาให้นะคะส่งแบบด่วนเลย
เพราะว่ามีคนที่ดูไลฟ์เมื่อคืนวันศุกร์
เขาบอกว่าช่วงคืนวันศุกร์น่ะมีการพูดถึงสินค้าเหมือนไลฟ์สดเลย

นอกจากนี้นะคะหลายคนอาจจะดูแค่นี้ไง
เราตัดมาให้ดูบางช่วงบางตอนอย่างที่บอกไปสองชั่วโมงเนี่ยนะคะ
แต่ถ้าดูทั้งหมดแล้วบางช่วงบางตอนก็มีการสอดแทรกธรรมะ
สอนการใช้ชีวิตแนวทางที่ฟังง่ายวัยรุ่นก็ฟังเข้าใจ
หลายคนเข้าไปดูแล้วบอกว่าใครเครียดก็ขำไปนะคะ
ขณะที่หนึ่งคนเข้าไปดูคุณพศอานนท์เมื่อคืนก็ดู
ดูเสร็จปุ๊บโพสต์ถึงพระมหาภัยวันค่ะ
บอกว่าหลังเห็น ไลฟ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ

เจ้าและโยมทิพย์เนี่ยนะคะ พระมหาไพรวันก็ได้โพสต์แล้วก็แท็กด้วยนะ แท็กเพจวีน บอกว่าแท็กกันไปเยอะๆนะ อยากไปพูดคำว่าสภาพต่อหน้าโยมทิพย์ ล่าสุดค่ะ แม่หญิงลีเจ้าของเพจวีนเนี่ยนะคะ ได้ออกมาตอบรับแล้วบอกว่า
แม่พร้อมปะทะค่ะอันนี้เป็นการตอบโต้กันทางโลกโซเชียลนะคะ
และในเพจวีได้โพสต์เป็นโปสเตอร์
คือรับหรือยังไม่รับไม่รู้แหละยังไม่ได้กำหนดวันเลย
แต่มีโปสเตอร์แล้วนะคะบอกว่าเตรียม battle ระหว่างพระมหาไพรวัลย์กับพระมหาเทวีเจ้า
เสร็จแล้วเร็วมากใครทำให้เก่งจังนะคะ
เป็นการเกียมชิงบันลังต่างทองหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ

ผู้ใดจะเป็นผู้ปราชัยใส่เสลี่ยงกลับเมืองก่อน
ใครจะอยู่ใครจะขิดเดี๋ยวรู้กันขิด
สู่ขิตก็ก็ตายอะไปที่ชอบที่ชอบนะ สั้นนะ
นอกจากนี้แม่หญิงลีนะคะยังได้โพสต์ข้อความนะคะ
มากับโปสเตอร์ด้วยข้อความสุดร้อนแรงบอกว่าเมืองทิพย์จะลุกเป็นไฟอีกครั้ง
งานนี้จะมีกระแสจะมีกระชากสบงไหม
เจอกันตนบุญเมืองทิพย์ประธานฝ่ายสงฆ์จ๊อกจ๊อก
จะมาร่วงที่นี่หรือไม่เร็วนี้
พร้อมแท็กชื่อพระมหาภัยวันด้วยนะคะ

ชาวเน็ตพากันปักหมุดรอชมการดีเบตอย่างคึกคัก
ส่วนเรื่องจะแบตเทิลกันวันไหนยังไม่ได้ระบุนะคะ
ก็ต้องรอวันนัดกันต่อไป

ทั้งตอบรับทั้งตอบโต้ต่างเนี่ยนะคะ
ก็อาจจะมีวิพากษ์วิจารณ์บ้างนะคะ

แต่ก็อันนี้ก็คือเป็นหลากหลายความคิดเห็นแล้วคิดว่า
ถ้ามองด้วยการว่ารับชมเพื่อคลายเครียด
อันนี้ ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ คะ อ่า ค่ะ เหมือนแบบเอ๊ะเราจะลง